นี่เลยนะคะสำหรับนางเอกเจ้าสาวหมาดคุณคิมเบอรี่ค่ะ

เรารายงานข่าวไปบอกว่าเธอเป็นห่วงเพื่อนมากกี้แหวนหายไง
โทรไปถามหมอดูปรากฏว่าหมอดูคนนั้นบอกแม่นมาก

ที่สำคัญคนเอามาคืนเป็นผู้ชายด้วย

เดี๋ยวดิฉันเปิดวามให้ตอนท้ายข่าวว่าเป็นใคร

ซึ่งแม่หมอท่านนั้นนะคะชื่อแม่หมอว่าชื่อแม่หมอพลอยค่ะ

และคนที่จะเอามาคืนต้องเป็นผู้ชาย
พร้อมบอกรูปภัณฑ์สันธารเสร็จสับเลยนะคะ
ว่าจะสูงขนาดนี้มีหนวดมีเขาบอกแบบนี้เลย
ตรงเลยเหรอใช่แล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
คือโทรไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นมากกี้เจอแหวนเลยจ้า

และที่สำคัญนะคะคือคิมโทรไปถาม
ปรากฏว่าคนที่เอามาคืนเป็นผู้ชายจริงด้วย
ตรงตามหมอดูบอกเป๊ะทุกคนแบบขนลุกสู้ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คิมเบอร์รี่ก็รับไปเลยค่ะ

ถูกต้องคือดูดวงกันมาครบทุกอย่าง
เรื่องงานแต่งเรื่องดวงเพื่อนก็ดู

ค่ะ หมอดูบอกว่า
จะเจอแล้วก็จะเป็นผู้
ชายด้วยที่เอามาให้ แล้วคิดว่าเฮ้ย ถามหน่อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เอามาให้นางก็บอกว่าเออว่ะผู้ช
ชอบดู ชอบดูค่ะชอบดูไปเรื่อย
ดูเพื่อแบบต้องมีอะไรต้องระวังไหมอะไรถ้าทักไม่ดีก็

ความเลิศเห็นไหมคะ คือการดูหมอดูเนี่ย
คือเราดูได้ทุกคนทุกเจ้าเลยแต่ถ้าไม่ดีอย่าไปฟัง

นี่ไงแล้วคิมแบบชีวิตเขาแบบรุ่งเรืองได้สามีดี
โทรไปถามแหวนกับเพื่อนเห็นไหมหมอดูทักว่าจะเจอเนี่ยรับ

คือคิมโทรไปถามว่าหมอจะเจอแหวนของมากกี้หรือเปล่า

แล้วคนที่เอามาให้จะเป็นผู้ชายลักษณะแบบนี้

เป็นหมอประจำในแวดวงดาราจะรู้จักกันดี
พี่จ๋าพี่จ๋ายศินีผู้จัดละครมาตาลดาที่ดังอะ

บอกว่าเปิดวาร์ปได้เลยค่ะพี่ชื่อหมอพลอยนะคะ

ก็ล่าสุดเห็นมีภาพเขาไปประชุมกันแล้วเรียบร้อย
กังวลสุดตอนนี้คือแขกที่เชิญมานับไปนับมาเป็นพันคนจ้า
สถานที่ไม่พอแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็วันที่สิบสองพฤศจิกายนนะคะ
คือเป็นวันจัดจริงแต่เร็วนี้เดี๋ยวเขาจะบอกรายละเอียดแน่นอนค่ะ
งานเดียวกันเจอพระเอกเนื้อหอมแฟนเก่าพี่แจ๊กกะลีน
ขอใช้คำนี้เจมมา

แต่เมื่อวานงานร้อนเลยไม่ได้ถ่ายรูปคู่
ก็คืออัปเดตความหวานกับแฟนเขานี่แหละน้องพา

คนอะไรมีบุญนะคะไม่ต้องใช้ร่มบางแดดเลย
เจมมาบังแดดให้แบบน้องพายไปเลยค่ะ
เป็นคู่บุญมีพรีเซนเตอร์คู่แล้วนะคะ

อันนี้เจ้าตัวบอกพี่ผมก็เขินเหมือนกัน

ละครเหรอครับก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็

เพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้เล่นด้วยกันมาประมาณปีกว่าแล้ว

สถานะอย่างที่บอกเปลี่ยน
อย่างเงี้ยครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอเรากลับไปเล่นละคร

มันจะเหมือนเรื่องที่แล้วหรือเปล่าแค่รู้ว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาอีกเนี่ยเราเรายินดีที่ร่วมงานกับเขาแน่นอนครับ ยินดีกับความรักของน้องเจมมาด้วยแต่ว่าใดๆน้องแบบหล่อมาก อยากรู้ว่าเวลาเข้าฉาก
เลิฟซีนกุ๊กกิ๊กเขาจะเขินกันเบอร์ไหนพี่แจ๊ เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นแฟนกันเขาได้เล่นละครสนิทสนมกันแล้วมันมีแบบฉากกุ๊กกิ๊กเยอะคราวนี้ละสิ
คือก่อนที่จะเป็นแฟน กับเป็นแฟนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ status มันเปลี่ยนแล้วไง นะคะเออก็อยากให้เห็นแล้วแหละว่าเราเล่นละครคู่กันจะเป็นยังไงนะ